เราสองคนวันนี้ก็แน่นอนว่ามีข่าวมาอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
หลายเรื่องเลยทีเดียววันนี้ที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปเรื่องข่าวแรกกันเลยเนาะ
ค่ะ อ่าไปกันที่ข่าวแรกค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องของล่าสัตว์มากันอีกแล้ว
คือต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าเป็นที่ทองผาภูมิอีกแล้วด้วย
ใช่ค่ะหลังจากที่เคยเกิดเป็นคดีดังมาคุณผู้ชมคะรอบนี้มาอีกแล้วนะคะสำหรับพลานนักล่า
ไปดูกันหน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปพบซากเสือโครงสองตัวด้วยกัน
ซากเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะไปลองดูนาทีตอนบุกจับกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะลองดูภาพเมื่อสักครู่นี้จะเป็นนาที
ตอนที่เจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ยอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ

พรานที่ลักลอบล่าสัตว์นะคะในเขตอุทยานแห่งชาติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า มกราคมนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปถึงก็ไปเจอค่ะ
มีซากเสือโครงที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่กำลังจะเข้าไปตรวจซุ่ม
จริงได้สายข่าวมาก่อนว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีพลานมาล่าสัตว์
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่กำลังจะเข้าไป
มีสุนัขนำทางของคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มนายพานค่ะ
มันเห่าพอมันเห่าขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่ากลุ่มนายพันธุ์ไหวตัวทัน
ก็วิ่งหนีตะเลิศเข้าป่าไปทันที

แล้วเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยต้องตะลึงเลยทีเดียว เพราะว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นแคร่ร้านย่างเนื้อสัตว์ แล้วก็ยังมีซากเสือโคร่งสองตัว มีอาวุธปืนอีกสี่กระบอก แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกเนี่ยรวมกว่า ยี่สิบเก้า รายการ

ว่าตอนนี้มีการส่งเรื่องดำเนินคดี
แต่ในระหว่างที่ยังไม่ได้ทันส่งเรื่อง
จะดำเนินคดีดีอันนี้คือซากเสือโครง
ก็ปรากฏว่ามีสายปริศนาค่ะ
โทรเข้ามาเพื่อขอคืนปืนลูกซองกระบอกหนึ่ง
อ้างว่าเป็นปืนที่ใช้ในราชการของกรมการปกครองด้วย